ไปดูความคืบหน้าการไล่ล่าจับกลุ่มโจรเหนือเมฆที่ลงทุนไปเช่าตึกเปิดเป็นร้านเพชรบังหน้าหลอกให้เจ้าของเพชรชาวอินเดียนำเพชรไปขายออกอุบายว่าจะเอาเพชรไปส่องสุดท้ายล็อกเข้าไว้ตัว เองเชิดเพชรนั้นขึ้นรถหลบหนีไปตอนนี้รู้แล้วว่าผู้ต้องหาเป็นใครแต่ว่ายังตามจับกลุ่มไม่ได้คอืม รับ ความคืบหน้าในการติดตามจับกลุ่มคนร้ายขบวนการเขาเรียกว่าโจรเหนือเมฆนะฮะที่ ลงทุน
ฉากบังหน้าขึ้นมาไปเช่าร้านเช่าตึกเปิดเป็นร้านรับซื้อเพชรย่านบางรักก่อนจะฉกเพชรสิบกะรัตของลูกค้านำไปขายและหลบหนีไป พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ติดตามคนร้ายโดยเช็คจากเรื่องของ เบสข้อมูลในโทรศัพท์มือถือแต่ว่าตอนนี้ยังเช็คไม่ได้
จับสัญญาณไม่ได้เพราะว่ายังปิดโทรศัพท์อยู่แล้วก็ตอนที่เขาหนีไปเขาไม่ได้มีการพกโทรศัพท์มือถือติดตัวไปด้วยตั้งแต่แรกจึงอยู่ระหว่างการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนี
โดยสารอนุมัติหมายจับแล้วในข้อหาชิ
ของการก่อเหตุยืนยันว่าคนร้ายในคดีนี้น่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนและก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบผู้ร่วมขบวนการว่ามีชาวต่างชาตินั้นเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่นะครับ จากการรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลจาก พนักงานสืบสวนพนักงานสอบสวนนะครับขณะนี้ มีผู้ร่วมขบวนการ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งคนเขามี
ประวัติในการทำลักษณะเช่นนี้มาก่อนนะครับเพราะนั้น ก็คงต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ได้ว่า
ที่ทำครั้งนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงครั้งก่อนไหม
ส่วนเรื่องของเส้นทางการหลบหนีคนร้ายเลือกใช้
ก็มีการใช้เส้นทางมุ่งหน้าเข้าซอยสองพระ
เนื่องจากซอยนี้เป็นทางลัดสามารถออกไปสู่ถนนพระราม
สี่เนี่ยครับนะฮะแล้วก็ไปสู่ถนนสายอื่นได้เพื่อหลบหนีการจับกลุ่ม
ซึ่งคนในพื้นที่จะทราบดีว่าซอยนี้มันเป็นซอยแยกย่อย
แล้วก็หลบหนีได้เยอะมากมายนะครับ
แสดงว่าก็สำรวจแล้วก็คุ้นชินมาประมาณหนึ่ง
สามารถหลบหนีผ่านเข้าไปในซอยนี้ได้
ส่วนการสอบประคำผู้เสียหายเมื่อวานเนี่ย
พนักงานสอบสวนยังไม่ได้รายละเอียดที่เป็นประโยชน์มากนัก
แต่ว่าทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติยืนยันว่า

ชายชาวอินเดียเนี่ยรับมาจากลูกค้าอีกทอดหนึ่ง
เพื่อต้องการไปขายเสมือนเขาเป็นในหน้านะรับเพชรมาจากลูกค้าแล้วเอาเพชรไปขายต่อเพื่อต้องการเงินค่าในหน้า
เป็นเพชรแท้มีใบรับประกันจากผู้ผลิตชัดเจนซึ่งพอจะยืนยันแหล่งที่มาได้ว่าเพชรเนี่ยมาจากที่ไหน
แล้วคาดว่าจะใช้เวลาไม่นานตำรวจจะสามารถติดตามผู้ต้องหารายนี้ดำเนินคดีได้เพราะรู้ตัวแล้วนะครับ
ขณะที่นายนรงหงชัยวัฒน์เป็นพ่อค้าร้านก๋วยเตี๋ยวคนนี้เนี่ยอยู่ข้างๆร้านเพชรที่เปิดบังหน้าขึ้นมาเนี่ยบอกว่า
คนร้ายเนี่ยเพิ่งมาเช่าอาคารพาณิชย์ข้างๆร้านได้เพียงสิบเอ็ดวัน เคยไปนั่งกินอาหารที่ร้านหลายครั้งแต่ทุกครั้งที่เจอกันไม่ได้มีการคุยกัน
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยลักษณะเงียบขึม ลักษณะท่าทางดูภูมิฐานนะแต่งตัวด้วยเสื้อเชิด นะฮะ
ส่วนช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยคือช่วงบ่ายบ่ายสองของวันที่สิบเอ็ด ชายชาวอินเดียคนหนึ่งเดินเข้าไปในร้านสักประมาณสิบนาทีต่อมา
เจ้าของร้านอัญมณีนี้ก็เดินออกมาและทำท่าเหมือนส่องเพชรกับแสงแดดข้างนอก ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้สนใจอะไรมากนักเพราะว่ากำลังนั่งกินข้าวอยู่ในร้าน
จากนั้นได้ยินเสียงคนตะโกนขอความช่วยเหลือแล้วเสียงกระจกของร้านก็แตกจึงวิ่งออกไปดู
เห็นเจ้าของร้านเนี่ยขึ้นรถจักรยานยนต์ออกไปครับส่วนชายชาวอินเดียซึ่งเป็นเจ้าของเพชรวิ่งไล่ตาม สภาพนี่เลือดไหลเต็มมือไปหมดเลยนะ
เขาว่าทุบกระจกจน ทุบกระจกใช่ก่อนจะนั่งรถวินเนี่ยนะขับไล่ล่าตามไปนะฮะ
ทางนี้จากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหารายนี้พบว่าปีห้าเก้านะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย
เคยเช่าร้านรับซื้อลักษณะนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง อยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
แต่ครั้งนั้นผู้ต้องหาถูกจับดำเนินคดีไปแล้วนะครับเคยก่อเหตุแบบ สร้างฉากแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
และผู้ต้องหาเคยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเพื่อหนีความผิดมาแล้วถึงสามครั้ง
โอ้โหแสดงว่าทำเป็นอาชีพทำมาแล้วหลายต่อหลายครั้งทีเดียวนะฮะ
แต่ว่าตำรวจรู้ตัวแล้วอีกไม่นานคงจะรวบตัวได้นะคะ